มาดูวัยรุ่นสร้างบ้านกันนิดนึงนะคะ
ไปดูซิว่าวัยรุ่นคนนี้เขาจะสร้างบ้านบานปลายหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับน้องนายนพัฒน์คนดีคนเก่งของเรา
ที่สำคัญเป็นคนพิเศษของน้องใบเฟิร์นพิมชนก
เออนะคะนี่คุณผู้ชมค่ะกำลังทำบ้านหลังใหม่
ให้กับตัวเองแล้วก็คุณแม่หมูอยู่นั่นเองนะจ๊ะ
ก็คือหลายคนก็คงได้เห็นกันแว๊บนั่นแหละนะคุณผู้ชม

บอกเลยว่านอกจากบ้านจะน่าอยู่นะและการใส่ใจนะแล้วก็จะเนี๊ยบแล้วนะ
โมเมนต์น่ารักของนายนะกับแม่หมูเนี่ย
เวลาไปดูบ้านคุณผู้ชมดูนิดนึงหรือว่าไปเลือกซื้อของอะไรนะ
มันดูน่ารักไปหมดอะมันเป็นผู้ชายอบอุ่นละมุนละมัยนะคะดีไปหมด
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้โอกาสอัปเดตเรื่องบ้านกับน้องนายด้วย
บอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปเยอะแล้วครับพี่ตัวผมเองแล้วก็แม่หมูเนี่ยมีส่วนร่วมทุกอย่างเลย
เพราะว่าบ้านหลังนี้เรียกว่าเป็นความฝันของตัวเองมากๆเลยครับ
กระซิบบอกนิดนึงด้วยนะว่ามุมโปรดเนี่ยมีเพียบเลยครับ
และที่สำคัญปัญหาคนสร้างบ้านอันดับหนึ่งเลยงบบานปลายหรือเปล่า
แต่กับน้องนายเขาขิงบอกมาแบบนี้ของผมมาชิวผมเตรียมพร้อมครับนี่
ไปฟังเสียงจ้า
ยังโอเคอยู่ยังเกินในที่รับได้อยู่
เพราะทำใจไว้นิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ก็อย่าเกินไปกว่านี้เลยครับ

คุณแม่แฮปปี้หมายถึงว่า
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทั้งคู่เลย
เขา request อะไรไหมมุมนี้ของ มีมีห้อง

ต้องพิเศษใช่ มุมผมอะผมอยากให้บ้านนี้มีความสุขแค่นั้นเอง
ความฝันของคุณแม่แล้วก็เป็นความฝันของ ผมเรียกว่าเพื่อนหลายคนแล้วกัน
เพราะว่าครอบครัวเราเล็กสองคนอย่างนี้ผมก็จะชอบมีเพื่อนมาบ้านมีทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกดีที่แบบเออเราได้ทำอาหารได้เห็นคนที่เราแบบเป็นห่วงทุกคนมาบ้านเราอย่างเงี้ย โอ้ยใจดีจังเลยเพราะคุณไม่ได้สร้างอยู่เองนะ สร้างให้เพื่อนด้วยมาอยู่บ้านนะคะ
เขาบอกอะไรนะครอบครัวเล็กๆสองคน นับผิดเปล่าเขาลืมใคร ครอบครัวเล็กๆสอง ใบเฟิร์นหรือเปล่า เชอรี่ก็พูดไปฉันก็เขินเลย เขามีมุมโปรดเพียบนะ เชื่อว่าแขกคน นับสามคนนะ ค่ะ
พิเศษของบ้านเนี้ยนะคะอะก็แน่นอนต้องใบเฟิร์นละจ้ะไปเยี่ยมเยียนแน่ๆแล้วคู่เนี้ยเขาแต่งบ้านสร้างบ้านพร้อมกันเลยนะแหม คน
ก็เป็นแฟนกันนะเนาะเขาก็มีอะไรที่มันแบบเหมือนเหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นแฟนแล้วหรือยังหรือว่ายังไงหรือว่ารอ ก็เป็นคนพิเศษละกันแต่เราเคลียร์แบบออกนอกหน้าไปแล้วคุณผู้ชม
ก็เชียร์นะคะ เขายังไม่พูดไม่เป็นไรยังไม่ออกตัวไม่เป็นไรพวกเราออกแทน